ผู้เสียหายคนนี้เขาอยากให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่า
ถ้าเพื่อนบ้านของเขาจอดรถแบบนี้เขาจะเข้าออกบ้านยังไงครับ
ลง กุญแจบ้านอยู่ตรงนี้ ลองไปเปิดเลย อืม
อืม อะแจกูเนี่ย

เยี่ยม ออกจากบ้านไม่ได้แล้ว
คุณผู้ชมพอจะนึกภาพออกยังฮะ
หลังจากผู้เสียหายนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง

บางบัวทองนนทบุรีระบายความอัดอั้นบอกว่าบ้านผมอยู่หลังในสุดท้ายซอยอะ
แล้วเพื่อนบ้านเอารถมาจอดขวางทางเข้าออกบ้านต้องลงมาเข็นทุกครั้งเลย
เคยไปบอกคนดูแลส่วนกลางก็ไม่ได้รับการแก้ไข
พอลงไปเข็นรถเพื่อนบ้านก็ต่อว่านะครับขณะนี้เดือดร้อนมากเลย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาไก่เกลี่ยให้หน่อยได้ไหม
ผู้สื่อข่าวต้องไปสิครับไปดูให้เห็นกับตาไปเห็นจริงครับที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วไปคุยด้วยไปคุยกับไปคุยกับคุณชัยนรงค์สุจริตจันทร์หรือว่าอาร์มอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าโอ้โหพี่ผมทนมาสามปีแล้ว
เพื่อนบ้านเนี่ยเอารถมาจอดหน้าบ้านพอไปบอกให้ช่วยเข็นเพื่อนบ้านบอกไม่ว่าง
ได้เลยเขียนเองเลยบางครั้งก็มีปากเสียงกระทบกระทั่งกัน
เขาพยายามอธิบายว่าจอดแบบนี้มันผิดกฎหมายแต่เพื่อนบ้านก็ไปแจ้งความ
แต่ถ้าผิดกฎหมายก็ไปแจ้งความก็เลยเอาคลิปนี้ไปร้องเรียนกับเพจครับ

เคยบอกให้เขาว่าพี่ช่วย
ทำขยับให้หน่อยได้ไหมเขาบอกโอเคเลยน้องพี่ใส่เกียร์ว่างไว้
เห็นเลยน้องเห็นเลยไม่เป็นไรพี่ไม่ออกมา เนี่ยทั้งทุกบ้านเลยทุกหลัง
ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านเกือบทุกซอยของหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ
ก็บอกว่าจะมีรถเก๋งจอดหน้าบ้านเกือบทุกคันแหละนะเกือบทุกหลังแหละ
ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาหรอกนะครับถ้ามาเรียกก็ออกไปเข็นให้
แต่ส่วนตัวคิดว่าด้วยความที่บ้านของผู้เสียหายมันหลังสุดไงนะครับในซอยไง
ก็เลยต้องเจอรถเก๋งที่จอดแบบนี้นะครับแล้วมีการเว้นช่องไฟตรงกลางแคบไว้ นะครับ

เวลาถ้ามันลำบากนิดนึงหรือมันมีช่องนิดนึงอย่างรถผมผมก็แทรกเข้านี่
ก็เลยอาจจะไม่อยากจะเข็นหรือไม่อยากจะอะไร
จะมีแค่ว่ามาถึงก็เข้าเลยประมาณนี้ครับ